แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อเลย
หลายคนอาจจะคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปเที่ยวในช่วงหน้าฝนได้
วันนี้มีมานำเสนอคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นสายท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกระบีค่ะ
พาไปล่องแพรชมธรรมชาติสองฝั่งคลอง
โอ้โหสวยงามมากสดชื่นมากเลย
ขนาดไหนตามไปดูพร้อมกันเลยจ้า
ไปเลยค่ะนี่คือภาพบรรยากาศที่บริเวณลำคลองอ่าวลึกใต้นะคะ

ตอนนี้นะคุณที่นี่เขาเรียกได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตเลย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตของคนที่ชอบเที่ยว
ยิ่งในช่วงวันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมากันร่องเรือมาแบบแห่กันลงแพร่แบบนี้เยอะมาก

ไปที่กระบี่ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวทะเลนะ

ล่องแพรลงเรือกันก็ได้นะคะ
เนื่องจากว่าลำคลองอ่าวลึกใต้เนี่ยนะเป็นคลองที่มันมีความสวยงาม
แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาก

สองข้างทางบริเวณริมคลองเนี่ยจะร่มรื่นไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์
น้ำในคลองนี่ไหลเย็นใสสะอาด
คุณดูสิฉ่ำนะหน้าฝนนี่จะน้ำเยอะหน่อย ค่ะ
แล้วก็จะมีลมพัดผ่านตลอดเลยให้ความเย็นเวลาเราร่องแพร่ไปนะคะ
หย่อนใจเติมความสดชื่นให้กับร่างกาย
ด้วยการชมความสวยงามของธรรมชาติแบบใกล้ชิดแบบนี้
ในพื้นที่คอยทำหน้าที่เนี่ยค่ะบังคับแผลให้ไม่ต้องกลัวนะคะ
ระยะทางที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับธรรมชาติ
ก็จะประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ก็คือใช้เวลาล่องแพร่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเท่านั้น
แต่รับรองเลยนะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็น สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที
ที่ไปแล้วจะต้องประทับใจกลับบ้านอย่างแน่นอน

นี่ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปค่าบริการล่องแพร่เขาคิดเพียงแค่ลำละสามร้อยบาท

แต่ว่าก็ต้องปฏิบัติตามกฎเขานะว่าแพร่นึงเนี่ยสามารถนั่งได้กี่คนนะคะ
สามารถนั่งได้สองคนต่อหนึ่งลำเท่านั้น

หรือว่าจะโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่ม
เติมเราก็ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้ด้านล่าง
อ่าวลึกแบมบูแคมป์นะคะติดต่อกันไปได้เลย
ส่วนเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
เพราะว่าเห็นไหมคุณเขาจะต้องมีการใส่ชูชีพ
ก่อนที่คุณจะลงแพร่นะคะ
ก็จะให้ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะคะ
และที่สำคัญคุณสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ตลอดทั้งปี
เฮ้ยตลอดทั้งปีเหรอใช่
ทั้งปีเลยมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ
ช่วงหน้าฝนแบบนี้หลายคนบอกว่าไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน
มันไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวไม่รู้ไปแล้วจะเปียกฝนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คุณรู้ไหมว่าถ้าไปเที่ยวสถานที่ที่มันมีแบบว่าร่องแพรอย่างนี้
ช่วงหน้าฝนมันเย็นฉ่ำเหมือนกันนะคุณ

เห็นไหมนี่เขามีเสื้อชูชีพให้ด้วยนี่รับประกันเรื่องความปลอดภัยนะ
ความปลอดภัยเนี่ยมาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
เสื้อชูชีพทุกคนต้องใส่นะใส่ก่อนที่จะลงแพร่ไป
แล้วแพร่ลำนึงนั่งได้สองคนเท่านั้น
อันนี้คือปฏิบัติตามกฎโดยเคร่งครัดนะคะ

คือเหมือนแบบว่ามองซ้ายมองขวานี่ก็เห็นแต่ธรรมชาติ

นี่แหละเขาเรียกว่าหล่อแบบธรรมชาติ

หรือว่าเพราะคุณทำร้ายตัวเองกว่านี้

ล่องแพแลธรรมชาติ
ต้องนี่ดีแค่แหละธรรมชาติ